กับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูน

เมื่อวานนี้เขามีพิธีเป็นพิธีทำบุญใหญ่
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะเป็นวันเกิดของหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ลูกสาวของคุณแม่ถ้าลูกของแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
ลูกแม่จะอายุครบสี่ขวบ
บรรยากาศที่แม่เอาเค้กไปเป่ามันเรียกน้ำตาได้จริงค่ะ

ของคุณแม่นะคะยี่สิบหกตุลาคม
แม่บอกว่าถ้าลูกแม่ยังมีชีวิตอยู่

แล้วสิ่งที่แม่นำมาเมื่อวานนี้
เป็นเค้กที่แต่งด้วยเจ้าหญิงเอลซ่าค่ะ

แล้วก็มีรูปน้องติดอยู่รอบเค้กเลย

บอกว่าตอนที่ลูกสาวแม่มีชีวิตอยู่

แล้ววันนี้แม่ทำให้ตามคำขอ

เรียกลูกมาเป่าเค้กแบบนี้ค่ะ

ก็เป่าเค้ก แม่ก็เลยหนูเลยบอกว่า

นอกจากคุณแม่ของน้องคนนี้แล้วนะคะก็มีพ่อแม่ผู้ ปกครองญาติพี่น้องค่ะ ปกติเคยจับ ทุกปี
ที่มาจุดเทียนบอกกล่าวกับผู้ที่ล่วงลับบางคนก็ร้องไห้
เรียกลูกหลานให้กลับบ้านด้วยบางคนก็บอกว่าให้ไปสวรรค์นะลูกนะ
หลายคนร้องไห้กลั้นน้ำตาไม่อยู่นะคะ
ยิ่งคุณผู้ชมพอมาถึงสถานที่ที่เกิดเหตุเนี่ยหลายคนทำใจ ยัง ไม่ได้ เลยค่ะมาเห็นแล้วเป็นยังไงอะครับ
แล้วบรรยากาศการทำบุญใหญ่เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ก็ต้องการที่จะทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับรวมถึงเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย
มีการนิมนต์พระ สิบเอ็ด รูปมาสวดมนต์ เมื่อวานคนมาร่วมงานเยอะค่ะ สามร้อย กว่าคน
ทางด้านนายกอบตอุทัยสวรรค์นะคะนายกดนัยโชคบุญโสมบอกว่าการทำบุญนี้เป็นการทำบุญภายใน
ไม่ได้เชิญหน่วยงานภายนอกเลยคิดกันว่าจะจัดให้วันที่หกตุลาคมของทุกปีเนี่ย
เป็นวันระลึกถึงเหตุการณ์แล้วก็มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต
ตอนนี้เนี่ยมีภาคเอกชนนะคะเสนอว่าจะจัดซื้อที่ดินที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหลังเก่าเนี่ยจะสร้างเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหลังใหม่
พื้นที่เนี่ยที่จะซื้อเนี่ยนะคะประมาณไร่ครึ่งก็คาดว่าน่าจะเริ่มสร้างอาคารเรียนได้เร็วๆนี้ด้วยนะคะ
ส่วนอาคารหลังเก่าจะทำยังไง ทางด้านนายกอบตอุทัยสวรรค์บอกว่าจะเก็บเอาไว้เป็นอนุสรณ์สถาน
รำลึกถึงความสูญเสียค่ะ ใช่แล้วก็บอกว่าจะเปิดให้คนที่สนใจเนี่ยเข้าเยี่ยมชมด้วยนะ ยังเก็บไว้เหรอ
คือคืออย่างนี้ฮะศูนย์ตัวศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยมันก่อสร้างด้วยเงินราชการ
อย่างที่ผมเคยบอกครับทรัพย์สินราชการตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ จะไปทุบจะไปทำลายมันก็ไม่ไม่สามารถที่จะทำได้ อืม
เพราะว่าไม่มีระเบียบที่จะอนุญาต แต่ทีนี้พี่เบิร์ตเรื่องรายละเอียดต่างๆเนี่ย
ทางนายกอบตก็บอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวจะขอหารือกันให้มันอยู่ในความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งด้วย